พักจากเรื่องการสรุปข่าวนะครับในรอบปีมาติดตามเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องราวอุปกรณ์กีฬากันบ้างนะครับ
รองเท้าที่เราเห็นกันอยู่นะครับรองเท้ากีฬาปัจจุบันนี้นะครับนอกเหนือจากการออกแบบรูปทรงให้เข้ากับรูปเท้าแล้วนะครับ
เรื่องราวของพื้นรองเท้าถือเป็นสิ่งสำคัญติดตามรายงานได้จากคุณวรันธรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับกับพื้นรองเท้าที่ทำออกมานะครับเพื่อรองรับการกระแทกได้เป็นอย่างดีครับ
ทั้งรองเท้าที่ใส่ประจำวันทั่วๆไป รวมถึงรองเท้ากีฬา โดยเฉพาะรุ่น Air Orthotic ที่ใส่เทคโนโลยีการผลิตให้ support การเล่นกีฬาและออกกำลังกายโดยเฉพาะ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ให้แรงส่งกลับไปเวลาเราก้าวต่อก้าวนะครับผม
ส่วนที่สองที่เห็นชัดเจนอีกเหมือนกันก็คือเจลนะครับ
แล้วก็ อีกส่วนสำคัญก็คือตรงนี้ เป็นแผ่นไนลอนที่เอาไว้เสริมความมั่นคงช่วงกลางเท้านะครับ
จะช่วยในเรื่องของการระบายความชื้นระบายอากาศได้ดี ป้องกันการสะสม ป้องกันการเติบโตของแบคทีเรียนะครับผม
ปกติพื้นรองเท้าแต่ละคู่ก็จะมี support มีการออกเทคโนโลยีมาอยู่แล้วแหละค่ะ
แต่ว่าเจ้าแผ่นรองพื้นรองเท้าก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่คิดว่ารองเท้าที่เรามีอยู่มันไม่เพียงพอ
ก็หายเจ้าหนี้ยัดลงไปนะคะนอกจากรองเท้าออกกำลังกายก็แล้ว
รองเท้าใส่เดินเล่นหรือจะเป็นรองเท้าแฟชั่นก็ช่วย support เท้าให้สามารถเดินได้อย่างสบายมากขึ้น
ออกกำลังกายได้อย่างสบายมากขึ้นแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยค่ะ

อย่างไรก็ตามแผ่นรองพื้นรองเท้าก็มีหลากหลายประเภท ทั้งแบ่งตามรูปเท้า แบ่งตามลักษณะการใช้งาน และสำหรับคนที่เท้ามีปัญหา
เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองถึงจะส่งผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
พิชชี่วรันธรสมกิตรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน